คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
เรื่องของการตีกันในโรงพยาบาลอีกแล้ว

หมายเลยไม่ละอายใจบ้างเลยแล้วก็แม้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรปภ.
แล้วก็เพื่อนบางคนในกลุ่มนี้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะฮะ
ก็เข้าห้ามขอร้องให้หยุดทำร้ายกันแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลกำแพงเพชร
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปเหตุการณ์
ก็เล่าเรื่องราวบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นบุกเข้ามาชกต่อยกันบริเวณทางเข้าของโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ตรงลานจอดรถด้านหน้าเสาทงของโรงพยาบาลซึ่งอยู่หน้าตึกอุบัติเหตุเลยนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงพยาบาลกำแพงเพชร
เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร
ก็ตามเข้ามาระงับเหตุและป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุลุกล้ำเข้าไปภายในอาคาร
แต่ว่าการห้ามปรามก็เป็นไปด้วยความยากลำบากชุลมุนวุ่นวายกันอยู่นานนะครับ
จึงจะสามารถระงับเหตุแล้วก็แยกย้ายกันไปได้
โดยผู้มนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะครับแพทย์หญิงรจนาขอนทอง
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้นี่เองนะฮะ
มีกลุ่มวัยรุ่นในตัวเมืองกำแพงเพชรได้เข้ามาทะเลาะวิวาดกันภายในโรงพยาบาล
แต่ไม่ได้เข้ามาภายในอาคารนะครับ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็กันไว้

หลังจากกลุ่มผู้ก่อเหตุแยกย้ายกันไป
ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุบางรายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ก็ต้องนำตัวมาทำแผลภายในห้องฉุกเฉิน
แต่ทีนี้ครับแพทย์และพยาบาลคุณหมอ
ยังไม่ทันได้รักษาเลยคุณ

เออ หนีออกจากห้อง
ฉุกเฉินไปก่อนเลย เอ้าหมออุตส่าห์จะทำแผลให้
ไม่อยู่ทำแผลก่อนเหรอไปแล้วนะฮะ

แต่คาดว่าคนเจ็บก็น่าจะกลัวกลุ่มคู่อริ
จะกลับเข้ามายกพวกเข้ามาทำร้ายอีก
เออก็เลยหนีไปก่อนเลย
ไม่กล้าบอกหมอด้วยหมอหมอไม่ทำแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวคู่อริมาไม่บอกฮะวิ่งหนีไปเลยนะครับ
ฟังเสียงท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลชี้แจงหน่อยฮะ
ก็มีเหตุทะเลาะวิวาทโดยกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ก็ได้เข้ามามีเหตุทะเลาะวิวาทกันที่บริเวณทางเข้าของโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ
แล้วก็เหตุต่อเนื่องมาจนถึงเวลาประมาณ เที่ยงคืน สิบสาม นาที
ก็มาที่หน้าตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ

แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางระบบรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ
โดยยามเนี่ยได้แจ้งกับทางตำรวจนะคะ
ซึ่งก็มีตำรวจเนี่ยมารับระงับเหตุตอนเวลาประมาณเที่ยงคืน สิบแปด นาทีนะคะ
ก็เข้ามาดูแลความเรียบร้อยนะคะ
และสามารถเคลียร์พื้นที่ได้นะคะภายในระยะเวลารวดเร็วนะคะ อ่านะครับ
แล้วก็ในพื้นที่โรงพยาบาลนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ไปตีกันภายในห้องฉุกเฉินหรือว่าห้องอุบัติเหตุ
บุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่ได้รับอันตรายนะครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยท่านผอโรงพยาบาลคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยน่าจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมาจากที่อื่นแหละคุณ
จากนั้นอาจจะวิ่งหนีกันหรือว่ามาเจอกันในโรงพยาบาลกำแพงเพชร

จะหาความปลอดภัยได้ที่ไหนในโรงพยาบาลยังไม่เว้นเลย
บางคนบอกว่าเห็นแบบนี้ไม่กล้าไปโรงพยาบาลเลย
สังคมสมัยนี้น่ากลัวจริงวัยรุ่นสมัยนี้ตีกันได้ทุกที่จริง
งานบุญงานบวชงานแต่งงานศพโรงพยาบาล
ทุกสถานที่หน้าเวทีหมอลำเอาตีกันหมดเลย